ล่าสุดก็สามารถจับกลุ่มผู้เล่นเกมขณะขับรถไปได้แล้ว

ตำรวจก็ย้ำว่ามาตรการนี้ต้องการที่จะป้องปราม
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ ภายหลังจากวันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดโครงการโปเกมอน Traffic No Go หวังป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยใช้กำลังตำรวจจราจรกว่า ห้าสิบ นายทำหน้าที่สายตรวจมือปราบโปเกมอนบนถนน
ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพการฝ่าฝืนกฎจราจร
และจับกลุ่มผู้กระทำผิดบนถนนเส้นทางสิบสายหลักในกรุงเทพ
ผลการปฏิบัติเพียงแค่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย
ตำรวจพบมีผู้กระทำความผิดกว่า สิบสอง ราย
ในพื้นที่ถนนพระรามสี่ถนนรามคำแหงและถนนสุขุมวิทย์
ซึ่งผู้ขับขี่ทั้ง สิบสอง ราย จะถูกตำรวจจราจรเปรียบเทียบปรับ
และชี้แจงข้อกฎหมายให้รับทราบเพื่อไม่ให้กระทำความผิดซ้ำอีก
ถ้าติดไฟแดงเนี่ยเราก็อรุมอร่วย
ข้อกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายป้องปรามว่ากล่าวก็ได้
ปรับบาทเดียวก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเป็นโจรโดยสันดาน
อย่างนี้กรณีอย่างนี้เราก็ว่ากล่าวไป
ถนนสิบสายหลักในกรุงเทพมหานครที่ตำรวจกวดขัน
คือถนนพระรามสี่ สาทร วิภาวดีรังสิต พหลโยธิน สุขุมวิท พญาไท เพชรบุรี อังรีดูนัง ถนนพระรามหนึ่ง และโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ซึ่งเป็นจุดที่มีเสาโปเกสต๊อปจำนวนมาก
จึงทำให้คนที่เล่นเกมโปเกมอนนิยมเดินทางไปจับโปเกมอน
และเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย
โดยรวมนะฮะเปิดความปลอดภัย โครงการนี้เริ่มทดลองใช้มาตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคม
โดยใช้วิธีการตักเตือนเป็นหลัก
แต่ภายหลังจากนี้ตำรวจทุกท้องที่จะเข้มงวดบังคับใช้กฎหมายมากยิ่งขึ้น
หากพบผู้ขับขี่เล่นเกมดังกล่าวแล้ว
จะถูกจับตามพรบจราจรทางบก
มีอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ซึ่งมาตรการนี้ตำรวจยืนยันว่ามีเจตนาป้องปรามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
และเพื่อประโยชน์กับตัวประชาชนผู้ใช้ถนนด้วยเช่นเดียวกัน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน